ส่วนกรณีภาพถ่ายฮือฮาที่แชร์ต่อกันในโลกโซเชียลขณะนี้
เป็นภาพที่คล้ายพระทุดงยืนมองพระธาตุนาแหลมในจังหวัดแพร่
แล้วก็มีการแชร์ต่อกันเป็นจำนวนมาก
ล่าสุดพิสูจน์ออกมาแล้วนะคะว่าภาพที่เห็นเนี่ย
ที่แท้เป็นต้นศักดิ์ที่มีกาฝากไปปกคลุม

เขาก็จินตนาการแล้วก็มองกันไป

คุณผู้ชมเป็นภาพที่มีคนใช้โทรศัพท์มือถือ

เขามองกันว่าคล้ายกับมีพระทุดง อ๋อ

แล้วค่ะอยู่อยู่ทาง
เป็นเงาดำใหญ่เลย มันต้องมองเฉียงเนาะมันจะเห็น นะคะเนี่ยค่ะ
เงาดำใหญ่ๆตระหง่าน
พระธาตุนาแหลมที่วัดนาแหลมเหนือในอำเภอเมืองแพร่

เรื่องราวยามค่ำคืนอะไรก็เกิดขึ้นได้
มีการส่งต่อกันจนมีการเผยแพร่เป็นวงกว้างเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องอุปทานกันไป
ภาพดังกล่าวอยู่ที่มุมมองของคนจะคิดไปยังไงนะคะส่วนชาวบ้านที่อยู่รอบวัดบอกกับผู้สื่อข่าวว่า
ร้อยวันพันปีก็ไม่เคยเห็นแล้วนะว่ามีเถาวัลย์ต้นกาฝากมาเกี่ยวกับต้นสัก
ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกมากอาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดี
เพราะว่าทางวัดกำลังจะมีการจัดงานฉลองอุโบสถหลังใหม่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้
ค่ะ ชาวบ้านบางคนเอาเลขที่วัดนาแหลมที่เลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์หมู่สาม
ไปซื้อสลากเสี่ยงโชคในงวดนี้ด้วยนะคะ เอาด้วยเอาด้วยอะ
มองแวบก็มีความคล้าย